เคลื่อนไหวประเด็นคดีของทิศกาโตะกันหน่อยนะครับ

คนก็ถามประเด็นตกลงเรื่องมีอะไรกับศรีกา
ระหว่างเป็นพระมันเป็นคดีความอะไรยังไงไหม
เรื่องเงินสามแสนที่ให้ไปปิดปากนักข่าวอะไรยังไง
เพราะนักข่าวนครศรีธรรมราชเขาก็มาเอาเรื่องมาฟ้องกันรุมฟ้องเลยล่ะ แล้วเรื่องพระคนกลางที่เอาเงินไปสามแสนแล้วมาให้นักข่าวอะอยู่ไหนเห็นบอกมีคดีหมายจับอยู่หลายคดีอีก ไหนจะหลวงพี่ย้อยวันนี้โดนไล่ออกจากวัดอีกแล้ว ไล่เรียงไปทีละประเด็นนะคะเอาเรื่องคดีความก่อนเพราะว่า อืมครับ ใช่
ตอนนี้เนี่ยนะคะทางผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาแห่

จากที่ไปให้สัมภาษณ์แล้วพูดบอกว่าเขาเนี่ยจ่ายเงินสามแสน
เพื่อให้นักข่าวไม่นำเสนอข่าวเรื่องนี้ อยากจะ
เอาเรื่องนี้เออเรื่องนี้คือถือว่านักข่าวเขาเสียหายค่ะ
วันนี้เนี่ยที่สพเมืองนครศรีธรรมราชนะคะก็เลยมีการเรียกนายภัยทูลอินทศิลา
ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช เรียกพระธวัชพลจักกวโร หรือว่าหลวงพี่ย้อย
แล้วก็นักข่าวประจำท้องถิ่นคนอื่นมาสอบปากคำ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
คิดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะได้ได้ถึงเวลาออกหมายเรียกทิศกาโตะมาสอบสวนเหมือนกัน

ส่วนหลวงพี่ดอนหลวงพี่ดอนคือพระคนกลางที่ทิศกาโตะโอนเงินไปให้สามแสนเพื่อให้เอาไปปิดปากนักข่าว
คือกาโตะเนี่ยบอกว่าเงินยังไม่ได้ให้นักข่าวเพราะว่าคนที่จะจัดการให้เนี่ยคือหลวงพี่ดอน

แล้วหลวงพี่ดอนเนี่ยตอนที่เกิดเรื่องตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยผู้สื่อข่าวที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเขาโทรไปหาเลยนะ
แล้วเขาบันทึกเสียงเอาไว้หลวงพี่ดอนเนี่ยพาดพิงว่านักข่าวที่ติดต่อไว้ก็คือคุณภัยทูล
ซึ่งคุณภัยทูลไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวตลอด
บอกผมเนี่ยไม่เคยรับต่อให้เป็นล้านเป็นยี่สิบล้านก็ไม่เอาตั้งใจจะเปิดเผยความจริง
แต่อยู่ดีเนี่ยกาโตะศึกซะก่อน ทีนี้เงินสามแสนที่กาโตะไปยืมวัดมาหกแสนอะ
แสนอยู่ที่หลวงพี่ดอน ตอนนี้หลวงพี่ดอนหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ อืม ใช่
แล้วเขาไปไล่ดูประวัติเนี่ยโอ้โหมีคดีโชคคดีเช็คอะไรเต็มไปหมดเลย
เพียบเลยค่ะหลวงพี่ดอนตำแหน่งเนี่ยเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดวังตะวันออกนะคะ
ไปตรวจสอบประวัติดูเอ้ามีหมายจับเลยนะคะไม่ใช่แค่หมายเรียกนะ
หมายจับคดีเช็คเด้งค่ะพันธุ์ตำรวจโทสมเชิญทองใหญ่
รองผู้กำกับการสพเมืองนครศรีธรรมราชก็เล่าให้ฟังแบบนี้
สำหรับกรณีของหลวงพี่ดอนนี่นะมีหมายจับอยู่สามคดีนะคะ
ตอนนี้ล่าสุดเมื่อคืนนี้สดร้อนเลยค่ะ
หลวงพี่ดอนส่งทนายความกับคนสนิทส่วนตัวมาพบพนักงานสอบสวน
เจรจาขอเคลียร์ค่าเสียหายให้กับผู้เสียหายจนเป็นที่น่าพอใจ
ผู้เสียหายก็เลยถอนคำร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนไปแล้ว
ไล่เรียงกันเรื่องของหมายจับมีหมายหนึ่งถูกถอนไปแล้ว
เมื่อคืนนี้หลังจากที่เจรจากับผู้เสียหายได้
คดีของหลวงพี่ดอนที่ถูกออกหมายจับสามคดีนะคะ
คดีแรกคุยกันไปแล้วเมื่อคืนนี้ถอนหมายจับไปแล้ว
คดีที่สองเป็นหมายจับพรบเช็คเนี่ยค่ะ
ไปเช่าพระเนื้อทองคำสององค์มูลค่าสองแสนบาท
อายุความเริ่มตั้งแต่ สิบห้า กันยายนปี หกสิบ
ไปจนถึงสิบห้ากันยายนปีนี้ก็คือหกห้า
ท้องที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
คดีนี้หลวงพี่ดอนชดใช้ค่าเสียหายคืนเต็มจำนวนแล้วก็คือสองแสนนะคะ
ส่วนคดีที่สามค่ะเป็นหมายจับพรบเช็คเหมือนกัน
ไม่จ่ายค่าเฟอร์นิเจอร์ในกุฏิสี่หมื่นบาท
คดีนี้ก็เจรจาจนผู้เสียหายพอใจและถอนแจ้งความไปแล้ว อืม

คือมีการชดใช้ก็แล้วถอนหมายจับก็แล้วใช่ไหมสามคดี
ล่าสุดมีผู้เสียหายรายใหม่ค่ะ
ผู้เสียหายรายใหม่มาแจ้งความกับหลวงพี่ดอนอีกแล้วนะคะ
นายบุญเอิบวันคงวัยหกสิบหกปีเป็นเจ้าของหนังตะลุง
ไปแจ้งความที่สพเมืองนครศรีธรรมราชบอกว่า
ปีหกสามเนี่ยติดต่อหลวงพี่ดอนเรื่องอะไรรู้ไหมคะ

วิ่งเต้นขอตำแหน่งศิลปินแห่งชาติค่ะ
ติดต่อพระให้ช่วยวิ่งเต้นตำแหน่งศิลปินแห่งชาติ
โอนเงินให้หลวงพี่ดอนไปแล้วหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
แต่หลวงพี่ดอนวิ่งเต้นให้ไม่ได้
ก็เลยทวงถามขอเงินคืนได้กลับคืนมาแค่ห้าหมื่นบาท

พอรู้ข่าวก็เลยมาแจ้งความเพิ่มเติม
ทีนี้เขาบอกมีวันนี้เนี่ยผู้เสียหายแจ้งความประสงค์
จะเข้าพบพนักงานสอบสวนแจ้งความหลวงพี่ดอน

หลวงพี่ทำไมมีคดีเยอะขนาดนี้คะ

เมื่อคืนก็ส่งแค่ทนายกับคนสนิทมา
เห็นได้ข่าวมาว่าหลวงพี่ดอนเนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ที่วัดโคกโพสถิต
ที่อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละ

ก็ได้เจอกับพระครูยานธราพรวัยเก้าสิบเก้าปีนะคะ

เจ้าอาวาสบอกว่าหลวงพี่ดอนเคยแวะเวียนเข้ามาที่วัดจริง

ทุกครั้งที่มาเนี่ยก็จะเข้ามากราบมาพูดคุยกันตามปกติ
ยังเคยนิมนต์ให้เจ้าอาวาสไปร่วมเป็นพระผู้สวดที่วัดวังตะวันออก

ส่วนเรื่องที่มีคดีความไปพรบเช็คเด้งโดนหมายจับอะไรเนี่ย

ไม่มีความผูกพันเลย เพียงแต่รู้จักนะ ไม่ทราบว่าไปไหน แต่ก็จะแวะเวียนมา เคยมีมาจากทำพระเครื่องที่นี่ไหมครับ ทำพระเครื่องก็ทำที่วัดวังตะวันออก อ๋อทำอยู่ที่วัดของท่านเองเลย แล้วเคย นั่นแหละ
มีได้รับพระเครื่องท่านแบบแบ่งจัดสรรมาให้ที่นี่บ้างไหมครับ มีก็ก็ กับหลวงพ่อนี่ก็ วนไปนั่งปรก

ทีนี้มาเรื่องของพระย้อยหรือว่าหลวงพี่ย้อยกันบ้าง

ผู้ที่ออกมาเปิดเผยแล้วก็เป็นข่าวดังคนแรกเลยเนี่ยนะฮะ
เรื่องของกาโตะกับศรีกาตองนะฮะ
นี่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ภาพใหม่หรือภาพเก่าเนี่ย

วันนี้ก็เก็บของย้ายออกจากกุฏิเหมือนกัน

อ้าวนี่นะฮะมันเหมือนกันเลยนะ

ไม่ร้องไห้แล้วแต่ว่าต้องออกจริงแล้ว

ก่อนหน้านี้ทางเจ้าอาวาสวัดหน้าพระรานที่จำวัดอยู่ที่นี่เนี่ย

จะบอกขอให้ออกจากวัดไปแต่ว่าสุดท้ายให้โอกาส
แต่ว่ามารายงานเรื่องราวที่เกิดขึ้นหน่อยแม่
ทำความเสื่อมเสียแตกแยกในหมู่สงฆ
ทำให้ทางวัดเขาหมายถึงวัดหน้าพระราณที่มาขอจำวัดอยู่เนี่ย

แต่วันนี้เก็บข้าวของออกจากวัดจริงนะครับ
นี่มีรถมารับไปด้วย

หลังจากที่หลวงพี่ย้อยออกจากวัดไปแล้ว
เราได้เจอกับท่านเจ้าวาดวัดหน้าพระรานพอดีนะครับ

ท่านบอกว่าอย่างนี้ฮะท่านกลับมาจากกิจนิมนต์พอดี

ได้แจ้งให้กับพระย้อยเนี่ยพิจารณาตัวเอง
ว่ายังควรจำวัดอยู่ที่วัดหน้าพระรานหรือเปล่า
มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกาโตะกับศรีกาตองอะไรทั้งสิ้น
แต่หลังจากที่พระย้อยเนี่ยมีข่งมีข่าวบ่อยเนี่ย
เที่ยวไปออกข่าวว่าวัดพระรานแห่งนี้เนี่ย
พระแบ่งกันเป็นกกแบ่งกันเป็นเหล่า

แล้วพระย้อยมาอยู่ที่วัดพระรานเนี่ยหน้าพระรานเนี่ย
มาอยู่ในฐานะพระอาคันตุกะไม่ใช่พระลูกวัด
เวลาเข้าพรรษา ไปปวรณาตัวอยู่กับวัดอื่น
เนี่ยฮะก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น ก็พิจารณาตัวเองก็แล้วกัน
ว่ายังเหมาะสมจะอยู่วัดนี้ไหม อืม
ให้ติดตามตัวเองนั่นเลย สร้างเหลืองไม่มอใส่ทบไปเถอะพูดให้ ว่าออกเข้าว่าปลาเตะกันมั้งเลยมั้งวันหน้า
อันนี้รถของพี่ภัยทูลเขานะ
ผู้สื่อข่าวที่นครศรีธรรมราช

เป็นคนกงคนกลางที่จะเอาเงินอะไรไปให้กับสื่อมวลชนนะฮะ

ไปไหนต่อนะเพราะว่ามีคนมารับไปอีกทอดหนึ่งนะฮะ

พระยอดบอกเลยว่าอีกไม่นานหรอกจะศึกแล้ว

นี่ค่ะพระย้อยที่เก็บข้าวเก็บของในกุฏิของตัวเอง
ก็ออกมาเปิดเผยเลยบอกว่ายังไงก็ตาม
พระย้อยจะยังคงเดินหน้าต่อสู้ปกป้องพุทธศาสนาตลอดไป

ขอหาที่อยู่ไปวัดในพื้นที่ห่างไกล
อยู่เงียบญาติโยมไม่ต้องเป็นห่วง

เดี๋ยวสิบสี่พฤษภาคม จะขอทำบุญอุทิศให้กับลูกสาวที่เสียชีวิตไปแล้ว
แล้วจะกำหนดวันศึกจากพระเป็นคาราวาส
ไม่สมควรที่จะอยู่แล้วครับ ผมสร้างให้เสื่อมเสียให้ความแตกแยกครับ ซึ่งซึ่งเจ้าวัดอ่าว่าหมอได้มันเพื่อขับลาความดิ อ่าแล้วพระเจ้าครับพระเจ้าได้ว่าข้าไปพบไปกราบมาตรการแกแล้วแกก็แรงเลยว่าคุณไม่สมควรที่จะอยู่แล้วก็คุณพิจารณาตัวเองได้เลย
แล้วก็ทำความดีทำสิ่งถูกต้อง
อยู่ลำบากเลยมันปื้อคือไม่ปื้อกับอยู่ไปอยู่เยียบสักพักหนึ่ง
แล้วก็ยืนยันยังต่อสู้เรื่องนี้ไหม

คือพระย้อยบอกว่าตอนที่มาบวชเนี่ยก็คือบวชให้กับลูกที่เสียชีวิต

พอจะครบวันที่ลูกเสียชีวิตแล้วก็เลยอาจจะศึกในเวลาต่อไปอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ ค่ะ